คุณน่ะนะได้ยินเสียงเพลงหรือจบข่าวคุณก็ต้องมาเลย

ได้เป็นพิธีเออไปปฏิบัติดี

ก็วันนี้จริงๆแล้วคุณเชาเชาต้องมาเนาะ แต่ว่าคุณเชาเชายังมาไม่ถึง ค่ะ
เพราะว่ารถติด นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราดำเนินรายการ อืม
รอคุณเช้าไปด้วยนะครับไปดูเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะฮะ
เป็นกรณีของสองวัยรุ่นนะฮะบุกป้นปั๊มน้ำมัน นี่นะครับ
ลองไปดูหน่อยนะครับคือจริงแล้วเนี่ยจะว่าสองหรือเปล่า
มันก็ไม่ใช่นะจริงแล้วมันไปสามแ ต่อีกคนนึงเนี่ยมันขี่อืม
มันมันนี่มันซ้อนสามมาแบบนี้นะใช่ไหมอ่าเนี่ยนะครับ
คือคนร้ายนะครับเป็นวัยรุ่นเนี่ยสามคนนะฮะ
ไปก่อเหตุอุกอาจนะครับใช้อาวุธปืนเนี่ยปล้นทรัพย์ภายในปั๊มน้ำมันบางจาก
ที่คลองสอง ลำลูกกาปทุมธานีคนร้ายนะครับ ถูกแล้ว
ใช้วุฒิปืนเนี่ยนะฮะเหมือนแบบยิงนะฮะ
ใส่ทางฝั่งของนางสาวธัญการอายุสี่สิบสองปีนะครับ
คนร้ายเนี่ยกวาดเอาเงินไป สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
เหตุเกิดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดนะฮะทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.คูคตนะครับ
ก็ร่วมกับสืบสวนสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วสองคนครับ
ก็คือในเมฆอายุสิบเก้าปีครับเป็นคนที่ใช้วุฒิปืนยิงนะฮะ
แล้วก็ยังมีในฟิลครับอายุสิบแปดปี
พร้อมทำการตรวจยึดรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ

ส่วนคนร้ายอีกหนึ่งคนที่หลบหนี
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะครับ

หลังจากคนร้ายเนี่ยก่อเหตุปล้นปั๊มน้ำมันบางจาก

ภายในปั๊มน้ำมันเอสโซที่คลองสองนะฮะ

กับกวาดเอาเงินจากแคชเชียร์ไปเนี่ยนะฮะประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
อันนี้อีกปั๊มหนึ่งนะครับแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
ซึ่งคนร้ายนี่มีพฤติกรรมและก็รูปพรรณสันฐานเหมือนกับกลุ่มที่ก่อเหตุในพื้นที่ของสภ.คูคต
ตำรวจก็เลยเร่งติดตามคดีนี้เนี่ยนะฮะจนกระทั่งไปตามจับกลุ่มตัวมาได้สองคนนะครับ
ขณะที่นายสุพลนาคโคตรนะฮะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจค้าปลีกปั๊มน้ำมันบางจาก
ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะหลังเที่ยงคืนเนี่ยเราจะพนักงานหน้าลานเนี่ย
อยู่กันแค่สองคนแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ร้านค้าภายในปั๊มเนี่ยยังเปิดให้บริการอยู่แล้วก็มีคนมาใช้บริการจำนวนมาก
เนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้าที่คนร้ายจะเข้ามาก่อเหตุครับ
ได้เข้ามาวนดูก่อนสองรอบโดยพนักงานที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ย
การปลอดภัยแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะก็ คือ คนร้าย เนี่ย อืม ก็คือไป ปล้นเขาใช่ไหม
จริงแล้วเนี่ยนะฮะคนที่อยู่ในบริเวณปั๊มน้ำมันเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยร้านค้าเขายังไม่ได้ปิดนะคุณผู้ชม ปรากฏคนร้ายเนี่ยมันมี
มันขี่เข้ามาเนี่ยนะฮะทั้งหมดในสามคนซ้อนหลังซ้อนสามกันมา
เสร็จแล้วปรากฏว่าสองคนเนี่ยเดินลงมาครับแล้วมันก็มาพูด กับทางฝั่งของ
พนักงานที่เขากำลังนั่งกดโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะแล้วกำลังดูของของในลิ้นชักอยู่
บอกว่าทำอะไรแล้วบอกว่าเอาเงินมาให้หมดไม่อยากตายเอาเงินมา
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ยิงปืนยิงปืนยิงปืนแล้วก็ปรากฏว่ามันมีนัดหนึ่งเนี่ย
ที่มันฉลับหรือมันจะไปรู้อะไรสักอย่างแล้วไปโดนขาของคนที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะ อืม
อ่าเสร็จแล้วมันเอาเงินเนี่ยมันก็ ออกไปนะครับไปซ้อนไอ้ไอ้อีกคนหนึ่งที่มันมันมันมันมันจอดรออยู่
เนี่ยครับ อันนี้เป็นภาพ จากกล้องวงจรปิด เดี๋ยวนี้แบบว่า ปล้นปล้นกันแบบสดๆเลยอะ
อย่างเงี้เรียกว่าสดสดจริงจริง อันนี้คือสดจริง โอ้ไม่เยอะมากเลย เนี่ยนะฮะ
คือที่สำคัญเนี่ยนะฮะ มันอันตรายตรงไหนตรงที่ว่ามันยิงปืนเนี่ย
แล้วตรงนั้นมันเป็นปั๊มน้ำมัน อ่า ค่ะอืม แล้วมันมีร้านค้าอยู่ด้วยไงเธอ
ถ้าเกิดสะเก็ดมันโดนใส่น้ำมันอาจจะระเบิดได้ใช่ไหมคะ
คือไปยิงปืนแล้วถ้าเกิดว่าแบบปืนไอ้ไอ้ลูกปืนเนี่ยไปโดนปั๊มหรือว่าไปโดนแบบ
หัวจ่ายหรือไปโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่แบบว่ามันจะ
จะระเบิด อะไรได้นะครับแล้วแต่วันนี้ไปโดนขาของทางพนักงานเขาด้วย ระเบิด
เออคนแถวนั้นเขาก็ตกใจกันนะเขาบอกเขาก็เห็นว่าคนร้ายมันมา
มองมองวนไปเวียนมาแล้วสองคนก็ลงมาอีกคนนึงก็จอดรออยู่
พอมาป้นเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นรถแล้วก็ออกไป แล้วไปที่อื่นอีกไหม
มันก็ไปต่ออีกที่หนึ่งไงปั๊มเอสโซอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปก่อเหตุ
ทำอย่างเงี้ตามปั๊ม ใช่ปั๊มนี้ได้ไปสามพันห้าร้อยห้าสิบ
อีกปั๊มหนึ่งได้สองหมื่นเจ็ด เนี่ยดูดิเป็นวัยรุ่นด้วย
อายุแค่สิบแปดอะคนหนึ่งสิบเก้าคนหนึ่งสิบแปดที่จับได้
อีกคนนึงจับไม่ได้ ดูดิ แบบ เดี๋ยวนี้แบบ อ่านข่าวนั้นยิ่งเศร้ากว่าที่แบบว่า
ทุกวันนี้ป้นกันแบบแม้กระทั่งแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของอยู่ยังเอาเลยอะ
ใช่ไหมล่ะเมื่อวานนี้เราเราได้นำเสนอเกี่ยวกับนายกเขาลงอุดร
หลายคนก็เลยจับตามองว่าเฮ้ยการลงอีสานของนายกเนี่ย
อุดรเนี่ยถือว่า นานทีนายกจะมาเยี่ยมสักทีหนึ่งถูกต้องไหม
ก็จะเห็นคนก็เชื่อว่าลุงตู่สู้ รักลุงตู่ลุงตู่อยู่ต่อ ลุงตู่
ค่ะใช่ไหมฮะคนก็เชียร์กันเยอะเหลือเกินจนในที่สุดไปวัดป่าบ้านตาดก่อน
ไปวัดป่าบ้านตาดก็มีคนรอรับลุงตู่อยู่เยอะเหมือนกันเนาะ เยอะเหมือนกันคุณแม่
ผมก็หลายหลายแต่ส่วนมากจะเป็นคนสูงอายุหน่อยนึง อืมเขาก็บอกว่า
บางทีก็บอกว่าเนี่ยลุงตู่ไปเนี่ยคุณดูอะเราขอดูก่อน
สถาน ที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีก อันนี้ไปนี่ วัดป่าบ้านตาดนี่นะฮะตอนที่ไปกัน
รู้สึกรองนายกไปด้วยใช่ไหมฮะตอนนี้ท่านรองไปด้วย อืม
ท่านรองประวิทย์ไปด้วยนี่ ดูก่อนนิดนึง อืม นี่ อะคุณแม่ นะ
หลังจากนั้นปุ๊บเรายังไม่เห็นขบวนกองเชียร์อยากให้เห็นกระบวนกองเชียร์กันจังเลย
ซึ่งเขาบอกส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับทุกคนเนี่ยอ่านั่นนั่น
ท่านรองมาแล้วท่านรองมาแล้วคุณหนุ่มท่านรองมาแล้วนั่นเนี่ย
นั่นไงท่านรอง นะฮะท่านรอง นายก มาด้วย นั่นไง นะ รอง นายกไง นี่ไง
จะเปลี่ยนรถคนละคันถูกไหม เปลี่ยนรถเดี๋ยวตอนไปคำชะโนดท่านรองไม่ได้ไปด้วย
เนาะ ก็เนี่ยก็จะมีคนที่แบบว่ามารอรับนายกกับรัฐบาลนี่แหละ
คอรมอเนี่ยก็จะเชียร์กันลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้อะไรอย่างเงี้ย
ลุงตู่แบบว่ารักลุงตู่หรือ นะฮะ ก็เยี่ยมชมไปเรื่อย
ในขณะเดียวกันนายกเขาบอกไหนไปถึงนี่คำชโนธ
ก็ต้องไปไหว้นะครับเอ่อที่คำชโนธนี่แหละ
ถือว่าเป็นสักการะสิ่งบูชาวังนาคินคำชโนธนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกอำเภอนำร่องเนี่ยที่คำชโนธเนี่ยจะ
ต้องเป็นหนึ่งในหกอำเภอนำร่องเปิดการท่องเที่ยวภายใต้แผนเปิดเมืองอุดรธานีเนี่ย
จุดดังกล่าวก็มีประชาชนก็มาเชียร์นายกอยู่ดีคุณหนุ่ม
แต่ส่วนใหญ่ส่งเสียงว่าลุงตูสู้ลุงตูอยู่ยาวนะ
เรารักลุงตู่ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็อารมณ์ดีสิ
แต่เมื่อวานพี่นักข่าวว่าตอนที่ลงมาอารมณ์ดีนะคุณแม่
กระทั่งจู่นี่ก็มีรัฐมนตรีหลายท่านนะฮะตามไปด้วยนี่

อ๋อตอน นี้กำลังเดิน เดินชมใช่ ไหมคะเดินอ๋อนี่หน้าคำชะโนดคุณแม่ เนาะ อืม อันนี้ก็ตรงหน้าคำชะโนด หน้า คำชะโนด รายได้ท้องถิ่น แต่ภาพเราเยอะแยะเนาะ มันเสียเนี่ยมันติดโควิดนี่แหละ เอาละครับ ไปไหนเนี่ย ค่ะ อืม อ่าค่ะแม่อ่านี่ก็เดินเที่ยวชม ขอดูบรรยากาศสักนิดหนึ่ง เอามาไหว้พระ จ้ะ อ่าจนมา เนาะ

ในขณะเดียวกันในขณะที่มีนี่นี่ออกมาแล้ว
จนในขณะเดียวกันคนก็เชียร์นี่นายกก็บอกไหมว่าอารมณ์ดี
เพราะอากาศเนี่ยค่อนข้างจะดีต้องยอมรับช่วงนี้ที่อุดรอากาศดี

เขาก็บอกว่า วันนี้ ก็มีคนบอกนายกอยากให้พัฒนาเยอะๆนะคะอ๋อ

อ๋อท่านรองประวิตรไปด้วยมีคุณสุชาติชมกลิ่น
นะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ไปด้วย
ในขณะเดียวกันที่นายกกำลังพบปะประชาชนอยู่เนี่ย
ก็มีคนบอกนายกพัฒนาเยอะนะคะ
นายกตอบกลับว่ายังไงรู้ไหมเยอะเลย

ปรากฏผู้หญิงขอใช้คำว่าหญิงปริศนาฟังสักนิดหนึ่งฮะ
เราต้องพัฒนาหลายอย่างนะหลายอย่างต้องช่วยกันนะ

ค่ะถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะ อ่าถ้าพัฒนายังไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะ อะไรนะ

ไม่ได้ให้นายกเกษียณ ใช่ให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะนายก

เราถ่ายเก็บไว้
ไปดูว่านายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหนแล้วบ้างรู้หรือยังไปดูสิ
นั่นคืออารมณ์เขาอะดีตลอด
แต่ครั้งนี้ต้องถือว่าเขาควบคุมอารมณ์ได้ดี

เขาตั้งแต่เช้านายกสู่นายกอยู่ต่อนะรักลุงตู่นะ

นายกอยากให้พัฒนาเยอะนะคะ
พลเอกบอกแม่วันนี้โครงการบ้านเลย
ค่ะถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วนะคะ

นายกคะถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วนะ

ก่อนน้ำดู นี่

อยากให้มา พัฒนา เยอะๆนะนี่เป็นผู้ สมัยที่

งานบานเลย ค่ะถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะ อ่าถ้าพัฒนายังไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะ ใช่ให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะนายก อะไรนะ พัฒนาไม่ได้ให้นายกเกษียณ ไม่
ไปดูว่านายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหนแล้วบ้างรู้หรือยังไปดูสิ

นายกถ้าสมมุติพัฒนาไม่ได้ก็ให้เกษียณไปเร็วนะ
ใช่ เหมือนกับนายกเขาก็มาทวนคำถามอีกทีหนึ่ง
ใช่ให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะแหม
บ้าง รู้หรือยังไปดูซิอีสานพัฒนาไปแค่ไหนแล้ว
เราจะต้องพัฒนาอะไรต่อนายกก็ทำให้ทุกอันแหละ
นะฮะเขาบอกนายกก็ได้เดินทักทายไปเรื่อย
คือเอาง่ายคืออารมณ์แกดีก็ทักทายไปเรื่อย
ก่อนจะมีคนถามว่าคนละครึ่งอะไอ้คนละครึ่งเนี่ย
มีเพิ่มไหมครับนั่น

นายกตอบเลยว่า แม่มันมีทยอยทยอยออกมาเรื่อย
แต่หลังจากนั้นก็มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เอาจริงนักข่าวอารมณ์แกโกรธนะ
ขึ้นปุ๊บคืออารมณ์ดีมาทั้งวันปุ๊บมาเจอคำถามนี้
อารมณ์เนี่ยค่อนข้างจะขุ่นมัวลง
ตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวดูไม่สดใสเหมือนตอนเช้าไง
ขณะที่โลกออนไลน์มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าว
พร้อมกับมีการแชร์คำวิภาควิจารณ์ถึงเหตุการณ์ในช่วงนั้น
เขาบอกว่าตอนแรกที่เราทำข่าวใส่ไข่อยู่คลิปนี้ยังไม่ออกมาถูกต้องไหม
ออกมาประมาณสัก ประมาณสักทุ่มหนึ่งอะถ้า
เพราะหลังจากที่เรารายงานเมื่อวานก็จะเป็นคลิปที่ว่าคุณแม่ถาม
หาว่าเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ว่าแปดสิบบาทอะที่ซื้อตรงคำชโนธอะ
มีคลิปแล้วก็ออกมาต่อแล้วหลังจากนั้นก็สักทุ่มสองทุ่มก็มีคลิปนี้ออกมาอีก
ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ถึงขนาดมีคนถามว่าเขาเป็นใครเหรออะไร
เพราะว่ามันมีคลิปอีกหลายคลิปที่ออกมาเกี่ยวกับการต้อนรับนายกเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นการเรียกว่าชื่นมื้นกันพอสมควร
เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปครบทรงชาติ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณเช้ามาแล้ว นะ

ครู่ค่ะ
โอเคนะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือ เดือดกลางถนนเลยนะครับกรณีของมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะฮะขี่ไปแล้วก็ไปใช้ปืนเนี่ยนะฮะยิงใส่รถเมล์คันหนึ่งเนี่ยลองดูนะครับ ครับ

อ๋อต้องขึ้นสะพาน

บสมั้งสองเจ็ดเก้าหนึ่ง บน.

หนึ่งสองเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ค่ะ
อืม

กับทางพนักงานซึ่งเป็นแฟนของเขาเอง

ปาดหน้าแล้วจอดหน้ารถของเขา หลังจากนั้นชายคนนี้เดินลงมาครับ
แล้วถามว่ารถควันดำนี่ถูกกฎหมายไหม ซึ่งตัวเขาเองก็บอกว่า อืม
ต้องให้ไปถามกับหัวหน้าแล้วอันนี้ผมไม่ทราบ เออ ครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยนะฮะจากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยยิ้มให้
แล้วก็บอกว่าพี่ ขับรถดีๆนะ แล้วก็เดินไปหยิบปืนนะฮะ อืม
ออกมาจากใต้เบาะรถแล้วก็ทำท่าเหมือนจะเดินขึ้นมาบนรถเมย
จังหวะนั้นเนี่ยนะฮะคนขับรถเมย์บอกว่าเขาเองเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยบอกให้ผู้โดยสารที่ตอนแรกเนี่ยมีอยู่บนรถด้วยนะฮะ
บอกทุกคนลงไปก่อนเดี๋ยวจะเกิดเรื่อง ผู้โดยสารก็ลงไปนะฮะ
หลังจากนั้นตัวเขาเองกับแฟนก็ขับรถหนีผู้ก่อเหตุครับกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ตาม
จนกระทั่งมาถึงบริเวณป้ายรถเมย์ตรงข้ามห้างแฟชั่นไอแลนด์ ผู้ก่อเหตุขับประกบข้างมานะฮะ
ตนเองเนี่ยมองเห็นกระจกข้างนะครับเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้วุธปืนเนี่ย
เล็งมาเขาเองจึงหักหลบนะครับทำให้กระสุนนั้นพลาดนะฮะ
ไปโดนกระจกมองข้าง หลังจากนั้นตัวเขาเองจึงขับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนวมินทร์
ส่วนผู้ก่อเหตุขับหนีมุ่งหน้าขึ้นสะพานไปทางแยกบางเขน นอกจากนี้นะครับ
ทางด้านนางสาวสิริวัลซึ่งเป็นแฟนเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าวินาทีนั้นตัวเธอเองตกใจมาก
แล้วก็เป็นห่วงแฟนที่เป็นคนขับรถด้วยกลัวจะได้รับอันตรายจากอาวุธปืนนะฮะ
จึงพยายามถ่ายคลิปและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็ถ่ายภาพป้ายทะเบียนของผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ซึ่งหลังเกิดเหตุครับไปแจ้งความที่สนบังชันนะฮะ
ทันทีต่อมาช่วงดึกเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้โทรศัพท์มาหา
แล้วก็แจ้งว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วและผู้ก่อเหตุจะขอไกล่เกลี่ย
อืม แต่ผู้เสียหายไม่ยินยอมนะครับ ฮะ
ต้องการให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมาย เนี่ยนะครับ อืม
ทางด้านพลตำรวจตรีพรชัยกระจรกลิ่นนะฮะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
ท่านก็เปิดเผยบอกว่าภายหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความทางตำรวจเองเนี่ย
ได้ตรวจสอบจากเลขทะเบียนรถแล้วนะครับแล้วก็โทรไปสอบถาม
ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับผู้ก่อเหตุก็คือ
สิบตำรวจตรีกัมปนาทชัยการฮะอายุ ยี่สิบแปดปีจากตอน แรกเนี่ยนะฮะ อืม เอ้า
ที่มีข่าวออกมาบอกว่าเป็นแค่นักเรียนในสิบ เออ ฮะ
แต่ล่าสุดออกมาแล้วไม่ใช่นักเรียนแล้วนะฮะ
แต่เป็นตำรวจเลยนะครับเป็นยศสิบตำรวจตรีกัมปนาทชัยการเนี่ยนะฮะ
อายุยี่สิบแปดปีครับนำอาวุธปืนแมกกาซีนขนาดจุดสองสองที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เดินทางมามอบตัวภายในสามชั่วโมงนะฮะ เนี่ยนะฮะอืม
เป็นตำรวจอยู่ที่กองบินตำรวจนะครับนี่นะฮะผู้ก่อเหตุนะครับ
เบื้องต้นนะฮะจากการสอบปากคำผู้ต้องหาก็ยอมรับครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
โดยอ้างว่ามีความเครียดผมทะเลาะกับแฟน อ่าเนี่ยนะฮะ เอ้า
พอมีปัญหาบนท้องถนนกับผู้เสียหายก็เลยโกรธใช้วุฒิปืนก่อเหตุทันที
ครับเนี่ยนะครับทั้งนี้ในทีแรกผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าตัวเองเป็นตำรวจ
แต่จากการตรวจสอบนะฮะพบว่าอาวุธปืนนั้นเป็นของราชการครับ
ผู้ต้องหาจึงยอมรับว่าตนเองนั้นเป็นตำรวจยศสิบตำรวจตรี
สังกัดกองบังคับการกองบินตำรวจนี่อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะฮะ
โดยพนักงานสอบสวนเองก็ได้มีการดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาไปสามข้อหานะครับ
ก็คือพยายามฆ่าข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต ครับ
ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร พร้อมกับได้รายงานไปยังต้นสังกัดของผู้ต้องหาให้รับทราบนะครับว่า
มีการกระทำความผิดทางอาญาโดยทางต้นสังกัดจะเป็นผู้พิจารณาโทษทางวินัยต่อไป
ซึ่งโทษสูงสุดนะฮะถึงขั้นไล่ออกจากราชการทันทีนะครับ
ทั้งนี้นะพนักงานสอบสวนเองก็เห็นนะครับว่า
หลบหนีแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ ขณะที่พันตำรวจเอกวสุเชื่อพุทธนะฮะผู้กำกับสนบางชัน ครับ
เปิดเผยว่าไอ้กรณีที่ผู้เสียหายอ้างว่า
พนักงานสอบสวนโทรไปจะขอไกล่เกลี่ยด้วยการจ่ายเงินเนี่ย
ตนเองสอบถามทั้งหมดแล้วพบว่าไม่ได้มีการโทรไปบอก
ลักษณะดังกล่าวซึ่งอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันเพราะได้พูดเรื่องค่าชดใช้ค่าเสียหายเกิดขึ้น
แต่ไม่ใช่การไกลเกลี่ยเพื่อล้มคดีแน่นอน เนี่ยนะฮะคือทางตำรวจเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้ ฮะ
แต่ทางผู้เสียหายเขาบอกว่าตอนแรกมีตำรวจโทรไปหาเขา
แล้วก็บอกจะจ่ายคนละห้าหมื่นก็แสนนึงอะคือผู้หญิงห้าหมื่นผู้ชายห้าหมื่น
แล้วก็ให้จบไป ตำรวจมันก็โทรไปไกลเกลี่ย จบเรื่อง

แต่ทางภูมิกับแกก็บอกว่าไปไล่ไปไล่สอบถามแล้วบอกไม่ใช่
จริงไอ้ที่ว่าจะจ่ายห้าหมื่นเนี่ยเหมือนกับเป็นค่า
เหมือนแบบเบื้องต้นในการที่แบบไปชดใช้ค่าเสียหายค่าเสียหายอ่า
เขาก็ออกตัวมาแบบนี้ทางตำรวจออกตัวแบบนี้
ครับ แต่ทางฝั่งผู้เสียหายตบอกที่ได้รับมามันเป็นอีกแบบหนึ่ง อืม
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตำรวจโทรไปไกลเกลี่ยให้นะ
แล้วบอกว่าจ่ายห้าหมื่นแล้วจบกันไปคนละห้าหมื่นจบไป

เพราะมันมีเรื่องของข้อกฎหมายนะ
คืออยู่ดีไปยิงแบบนี้แล้วตำรวจไปไกลเกลี่ยให้ได้ยังไงต่อไปถ้าเกิด
โจรเจิญมือปึงมือปืนที่ไหนไปยิงใครมาแล้วบอกเฮ้ยตำรวจช่วยไกลเกลี่ยให้หน่อย

แต่อันนี้ถึงภูมิกับเขาบอกว่าเป็นการเข้าใจผิด
แต่ทางฝั่งผู้เสียหายก็บอกก็ตำรวจบอกแบบนี้

เหมือนกันเพราะว่ามันมีสองมุมที่บอกมา
แต่จากตอนแรกเลยที่บอกว่าเป็นนักเรียนในสิบ
เพราะเรื่องนี้จริงเขาร้องมาที่ผมด้วยนะ

ทางผู้เสียหายก็บอกว่าคนนี้เป็นนักเรียนในสิบ

แต่พอตอนหลังเนี่ยตำรวจเขาบอกเลยบอกว่า

พอไล่สืบแล้วไปสืบจากปืนเนี่ย ปืนเนี่ย อ่าฮะ
ถึงได้มีการ ตรวจสอบอย่างชัดเจน
ถึงได้รู้ว่าเป็นตำรวจเลย อ่าฮะ

ก็ทะเลาะกับแฟนแล้วหงุดหงิดไง แล้วก็โด
รถรถปล่อยหมึกมาแค่นั้นเอง อย่างนี้ไม่ได้
แล้วที่สำคัญคือแบบเอ่อบอกไปถามก็บอกว่ารถควันดำแบบเนี้ย

คนขับรถเมย์ก็บอกไม่ทราบต้องไปถามหัวหน้า
ใจเย็นนะฮะพี่เช้าโดนหนักกว่าอีก
เมื่อวานนี้โดนหนักกว่าควันดำอีกพี่ มา ทำไม
ก็ขับจากแฉเปิดประทุนมาเลยพี่
ขับมาปุ๊บเสร็จเจอรถขยะสองคันพี่
หนักกว่าควันดำอีก บ้า พี่ยังใจเย็นเลยฮะ ฮะกลิ่นนี่เต็มเลยเปิดประทุนมา ครับผม เจอรถขยะสองงาน เปิดประทุนน่ะ

ใช่ไงเพราะฉะนั้นบอกใจเย็นในแค่ควันดำอย่าไปใจร้อน
นะครับมาถึงเรื่องราวนี้ครับจับเรียบร้อยแล้วสาวผู้สร้างตำนานนัดโอนไว
เหยื่อถูกเอาภาพเนี่ยไปใช้นะครับแจ้งความไปเป็นปีนะครับ
จากกรณีที่คุณโบนัสนะได้โพสต์ข้อความเตือนภัยครับหลังมีมิจฉาชีพเนี่ยผู้สร้างตำนานนัดโอนไวครับ
ได้เดินทางมารับทราบข้อเก่าหาเรียบร้อยนะครับหลังจากสารอนุมัติหมายจับ
โดยเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่ามีพฤติการดังกล่าวจริง
ซึ่งตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ขณะที่คุณโบนัสหนึ่งในผู้เสียหายได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ระบุว่าคนก่อเหตุถูกจับตามหมายจับแล้วนะ
เราอยากถามผอเพื่อผอนะครับว่า
ทำไมถึงเลือกเราคนเดิมไปหลอกเหยื่อซ้ำไม่จบสิ้นเสียที
และทำไมไม่คิดจะเปลี่ยนตัวละครเลย
แต่ตอนนี้ก็โดนจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะฮะปิดนะฮะตำนานนัดโอนไวนะครับ
นี่คุณมดดำคุณพจน์อานนท์เขามีปัญหาอะไรกับคุณหรือเปล่า
เห็นเขาไปลงบอกว่าถ้าคุณฟ้องอะไรคุณฟ้องเขาก็ฟ้องกลับเขาไม่กลัวคุณนะ

คุยกับหนูอยู่เนี่ย เนี่ยเขาส่งมาหาผมอยู่เนี่ย
ที่เมื่อวานนี้ไงเมื่อวานนี้บอกไปไง
เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปลงข่าวเต็มไปหมดเลยนะ

แค่นี้ก็โดนฟ้องเยอะแล้วพจน์เอ้ย

ใช่นะฮะติดต่อพาไม่ทันเลยพี่มด

พจน์ฉันจะเลิกโปรโมทหนังจนตลอดชีวิต
ดูน้องต้องดูหน่อยค่ะ

แล้วตาบาปในชีวิตเนี่ยชอบเอามาจังเลย

ไม่รู้เรื่องเลยใช่พี่ก็ไม่รู้ พอแล้วพดพดอุบาทตาบาปในชีวิต
พจน์วันหนึ่งนะจะทำหนังทำละครแล้วเอาเธอมาแก้แค้นคืน
ไม่เนี่ยพี่พศก็บอกว่าเขาเองเนี่ย ไม่แต่คนที่ชั่วกว่าพจน์คือใครรู้ไหม
ใครครับคือเธอ ทำไมล่ะ ทำไมอะ
เธอเลวมากเพราะพจน์ก็ส่งมาหาฉันฉันบอกพจน์มึงว่างเหรอ
นี่ไงฉันก็ด่าอยู่นี่ไงพจน์พจน์พจน์ไม่ต้องดูรายการนี้บ้างก็ได้นะเนี่ย
ฉันบอกพจน์ว่างเหรอเนี่ยนี่ไงฉันเพิ่งบอกว่านี่ไง
นี่ไงส่งมาเธอจำได้ไหมเธอทำบอกพจน์เธอหยุดเอาตาบาปของฉันมาลงได้แล้ว
จริง โห เขาจะโปรโมทไปดูหนังเขาไงเหรอแม่ ไม่รู้ ไม่ต้องไปดูหรอกทั้งนั้นอะ โคตรเลว นี่ลง TikTok

ไม่ต้องติ๊กไม่ต้องตอกอะไรทั้งสิ้นอะพดเลว
ไม่ไม่มีความแปลกใจไหมสมมติหนังจะเข้าเนี่ยทำไมข่าวพี่พศเยอะเยอะ
ธอถามเขาสิเขานั่งดูอยู่ เนี่ยตอนนี้มันเป็นสไตล์ของพี่พศอยู่แล้วเนี่ยเอาแตงโมไปขอโทษอะหญิงลี เลิกกับผัว เป็นตัวละครที่อยู่ในหนังหมดเลยคุณแม่ก็เลย งง อ่าฮะ ใช่
ว่าทำไมข่าวมันมาช่วงนี้เขาไม่เขาไปแจ้งความวันอื่นบ้างเหรอทำมาแจ้งช่วงนี้อย่างเงี้ยคุณแม่อย่างเงี้ย
ตกลงวันนี้จะมีพี่หนุ่มไหมอย่างเงี้ยก็คนก็งงมันมีกระแสมาตลอดเลยงงว่าตกลงวันนี้มันมีพี่หนุ่มไหมเนี่ย
หนังนางเข้าวันนี้ไงสองธันวาคม เขาเขาเขาจบเอก พี อาร์
ไม่ของพี่หนุ่มเนี่ยไม่มีพี่หนุ่มแต่ว่ามันมีแดนหลอกที่พี่หนุ่มเคยทำรายการแล้วพูดคำนั้นไว้
เหรอ เอาพี่เรารู้ได้ไง พี่ดูจาก อะไรนะ เมื่อเช้านี้พี่พรีวิวหนังเรื่องนี้
เอาไปดูมาแล้วเหรอ ยังไม่ได้ไปดูแต่ว่าคนที่ไปดูเนี่ยก็คือ Gossip กันเนี่ยเขามา
บอกว่าเนี่ยมันมีแบบว่าคำพูดที่พี่หนุ่มถามคนในรายการเนี่ยเขาพี่พศเขาเอาไปไว้ในหนังด้วย เขาบอก

ปากเก่งน้องเมียไปอีกเหรอ
บาปคุณฉันถึงบอกแล้วไงวันหนึ่งพวกเราเหลือแต่กระดูกเหลือแต่เท่าฐาน

ถ้าสมมุติวันหนึ่งหลานมาเปิดดูหลานจะจบปริญญาเปิดมาดู

พี่หนุ่มจะไปไหวเหรอ มายูโตขึ้นแล้วมันอายไหมล่ะ

ก็คุณตกหลุมเขาเองอะคุณจะคุณจะมามันผ่าน
มาเป็นสิบสิบปีแล้วดูสิถ้ามุติวันหนึ่งดีที่กูเป็นกะเทย
ถ้างั้นกูมีลูกมีมีลูกนี่ลูกต้องอับอาย

ฮ่าห้า

ก็ตอนนั้นมันไม่มีอะไรทำเว้ยมันไม่ได้มีงานเยอะเหมือนทุกวันนี้เว้ย

เพราะนางมีอะไรก็คุยกันยุกกิ๊กจุ๊กกิ๊กนาง รักเขา ถูก

เออพอนางโดนป้ายยาหน่อยนางก็ไป
แล้วคนอื่นอย่างพี่หนุ่ม เข้าใจนะเอออะตกตกหลุมพรางคือไปเล่นแป๊บเดียว แขกรับเชิญ แต่คุณแม่เล่นทั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่เปิดตั้งแต่ถือถือเทียนออกมาจากหอพักน่ะ ตกนิด นึงก็ไปแล้ว หนุ่ม ตามฉัน
แล้วจะไปพูดหนังให้หนังพจน์ทำไมไม่ต้องไปดูหนังพจน์ ใช่
โกรธเกลียดโพสต์ ยิ่งพูดนะในทวิตเตอร์นะ มันก็ขุดขึ้นมา
ก็ใช่ไงแล้วสันแล้วเนี่ยอีหนุ่มก็เธอไม่หรอกพจน์อานนท์ตีหู

ฉันให้คิวพจน์ห้าวันหกวันก็เสร็จแล้วก็ไม่ใช่ที่เมื่อก่อนไปเล่นหนังกับพจน์อะไรรู้ป่ะ
ยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันทุกวันไงหมายถึงต้องกินข้าวเย็นด้วยกันทุกวันเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ ใช่
พจน์ไปอยู่กองเมื่อก่อนมันไม่ได้มีงานต่อนี่ ฉันไปอยู่กับเธอดีกว่า

จริง แต่เป็นเพื่อนเที่ยว พจน์รุ่นพ่อ

ใช่ แต่ดูดียังเต่งตึงอยู่เลยอะ

แพคก็ปลอมหนังหน้าก็ปลอมมีอะไรจริงบ้างล่ะ
คุณจะบอกว่าปลอมคุณจะพูดอย่างนั้นไม่ได้เออ ซิกแพคอะที่เขาออกกำลัง
อย่าไปพูดอย่างนั้นหนัง
หน้าเขาก็ของแท้เพียงแต่เขาเสริมพลาสติกเข้าไปข้างใน

อีกหน่อยนะไม่มีพลาสติกก็ต้องไปหล่ออลูมิเนียม

คนถามว่าคุณหนุ่มคะเพลงอะไรคะที่คุณมดดำร้องเพลงเมื่อกี้อยาก
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วจริงๆบาปตาบาปหนุ่มถ้าจะเปิดจากเธอนะ ไม่

โอ้ยในรายการฉันอ่านละฉันอ่านอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว

ฉันไม่รู้จักกับเธอฉันเกลียดเธอ

เมื่อกี้มีคนก็ส่งมานะ ป้าพูดได้ไหม ว่า

พูดถึงโดมขอโทษคุณผู้ชมครับ
หลายคนที่เป็นแฟนของรายการข่าวใส่ไข่ของเรานะฮะ

ขอบอกเลยนะสาวทุกคนผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เพราะโดมตากล้องของเราขอผู้หญิงแต่งงานแล้ว

เหรอไอ้โดมจะแต่งงานแล้วเหรอ
เข่าขอแต่งงานไอ้โดมมึงทำดิมคุกเข่ายังไงมึงทำ

ข่าวนี้เลย เออเสร็จแล้วเพื่อนๆบอกไงเปล่า นะฮะ

ไอ้โดมจับมือผู้หญิงแล้วเอาแหวนยัดใส่นิ้วเลย
นี่นี่ภาพ insert ภาพ insert ภาพ insert โหยัด ยัดเยียด นี่นี่นี่ภาพ insert ภาพ insert ดูดิ

ผู้หญิงไม่ตกลง นี่นี่
ใส่ปีกด้วย เห็นไหมล่ะนี่ไอ้โดมนะ
คือตัวเจ้าสาวยังไม่รู้ตัวเลยอะ แหวนในมือแล้วอะ ใช่ไง

ไอ้โดมจับแหวนยัดเลย สุดยอด
ดูรักแรกแยกของ อ่า เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็จับหัวผู้หญิงอย่างเงี้ย ค่ะตกลง
โหโดมอย่างนี้ทำคนเดียวก็ได้ไม่ต้องพาผู้หญิงไปหรอก
ครับผม โหโคตรโหดนะฮะ โ ห ใช่ มึงเนี่ยนะไอ้โดม โหดมากโอ้โ หตาย ตายตาย โด
แม่มันนี้ไม่น่าอารมณ์ดียกเคนไปเคนมาซ้ายขวาเลย โดมโดมยกขึ้นยกขึ้น
ไม่ได้พูดถึงปุ๊บแล้วจะกดลงกดลงอีกแล้ว ดีทิ้วหน่อยทิ้วหน่อยเออนะ เอ้าวันนี้เป็นไงฮะอากาศเริ่มเย็นกันบ้างไหมตื่น เช้ามาดีไม่ต้องเปิดแอร์ เอาอีหนุ่มก็สคริปต์มันมีอย่าง นี้ไง เออ อากาศเริ่มเย็นกันแล้วล่ะซึ่งวันนี้เขามีการ ใช่ครับ โอ้อยู่ดีเข้า กรมอุตุอะ อยู่ดีเปลี่ยนปุ๊บเป็นอากาศเลยเหรอ อะโอเคโอเค
มันจะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น
กำลังค่อนข้างแรงอีกระรอกมาจากประเทศจีนอุ้ยมาพร้อมกับรถไฟความเร็วสูงเลย
ถึงลาวแล้วนะจากคุนหมิงต่อไปนี้คุณนั่งรถไฟมาถึงลาวได้เลยนะถึงเวียงจันทร์แล้วนะ

คุณจะไปคุณหมิงคุณข้ามจากน้องคายไปขึ้นรถไฟที่เวียงจันทร์แล้วก็ไปคุณหมิงได้เลยนะ

แล้วรถไฟความเร็วสูงมาพร้อมกันเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมวลอากาศเย็นค่อนข้างกำลังแรงอีกระรอกจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ลักษณะนี้มันก็จะทำให้อากาศเนี่ยหนาวเย็นลงนะครับแล้วก็มีลมแรงขึ้น
ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดนะฮะ สี่ถึงหก องศา
เพราะฉะนั้นเสื้อกันหนาวสามวันนี้เอามาใส่กันซะ ส่วนภาคเหนือและภาคกลางภาคตะวันออกก็จะลงประมาณสัก สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนบริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีอากาศใช้คำว่าหนาวจัดว่ะ อ่าฮะ
เขาบอกว่าประมาณสัก อุณหภูมิต่ำสุดก็คือสามองศาเซลเซียส ถึงสิบสององศาเซลเซียสคือสูงแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่หยอดภูหยอดดอยหยอดอะไรเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วย นะครับ โอ้โ หดีดีฮะอือฮึ
จากอากาศประเทศไทยของเราจะได้ยังใช้คำว่าหนาวเย็นได้แล้วเหรอดีใจเนอะหนาวเย็นเนาะแต่ภาคใต้กลับมาที่ภาคใต้ภาคใต้ก็ยังมีฝนกันอยู่ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันขอไปที่คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง
อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณนี้จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองนะฮะ
แล้วก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากคลื่น

ชาวเรือเอาง่ายชาวประมงหลายควร

ขณะเดียวกันวันนี้เมื่อวานเราพูดไปแล้วว่า

หนักที่สุดในรอบห้าสิบปีด้วย
คิดไม่ออกบอกว่าเอกชัยศรีวิชัย
ไม่ใช่บ้านพี่เอกขนาดบ้านพี่เอกทำใหม่นะ
แล้วคิดถึงว่าคนที่เขาเป็นบ้านเก่าแก่

สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาบรรทัศน์ก่อนแล้วกัน
นะฮะที่พื้นที่อำเภอศรีนครินทร์อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเนี่ย
รีสอร์ทของเอกชัยศรีวิชัย

แล้วก็นำสิ่งของที่เสียหายออกจากภายในบ้าน
ช่วยกันยกของผมน้ำตาไหลขอบคุณจริงจริงครับขอบคุณครอบครัวไอเกอร์วอนน้องอ้อมแม่อ้อมและลูกลูกทุกคนขอบคุณพี่หลวงขอบคุณน้องพรที่ไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับในวัยของผมเขาก็พูดอย่างงี้ในวัยของผมเนี่ยไม่เคยเจออะไรที่น่ากลัวขนาดนี้เลยชาวบ้านที่นี่บอกว่าในรอบสี่สิบปีเนี่ยไม่เคยเห็นนะไม่
เคยเห็นผมคิดว่าความทุกข์ความโศกของผมทั้งหมดมันคงถูกพัดพาไปกับน้ำหมดแล้วจะได้เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งขอบคุณมากๆฮะ อืมก็เป็นกำลังใจให้กับชาวภาคใต้ด้วยนะครับที่กำลังเจอปัญหานะฮะฝนหนักแบบนี้นะครับ นี่ก็ต้องไปดูกันนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องแบบเตรียมตัว เตรียมตัวกันหน่อย เนาะ ฮะ เบรกหน้าคุณแม่เป็นจริงได้ไหมเนี่ยเรื่องเนี้ย
ฉันว่าในที่สุดต้องเป็นจริง สามารถเหรอมด
ดีนี่ออร์แกนิคเบบี้โลชั่นและเบบี้ออย
เดี๋ยวคืนนี้จัดเลย

กลัวตอนนี้ นะอาจารย์ก็กลัวเหมือนกัน

ในบ้านพี่ในบ้านน่าจะเอาอยู่นะ

อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็อะไรอะข่าวอะไรเนี่ย

ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมการ วิสามัญ พิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร
เพื่อหาแหล่งรายได้ใหม่จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าประเทศ
โดยมีสสฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนะครับเสนอยติในทำนองเดียวกันเข้ามาทั้งหมดสิบสองฉบับ
ต่อจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับซึ่งสสฝ่ายค้านรัฐบาลเนี่ยได้มีการอภิปรายสนับสนุนครบถ้วนแล้วนะ
ดังนั้นครับการพิจารณาจึงให้ผู้เสนอยติทั้งสิบสองฉบับอภิปรายสรุปและลงมตินะฮะโดยที่ประชุมเห็นชอบ
ให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญด้วยคะแนนสามร้อยสิบต่อเก้าเสียงงดออกเสียงไปสิบ
แล้วก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญหกสิบคนนะฮะแปรยติภายในเก้าสิบวันทั้งนี้ครับกรรมาธิการทั้งหมดหกสิบคนเนี่ยนะฮะที่มีน่าสนใจครับก็อย่างเช่น
ยังมีเต้นะฮะเต้มงคลกิจนะฮะสสบัญชีรายชื่อพักไทยศรีวิรัย

โดยมีนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐ
และนายชาดาไทเศษนะฮะสสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย

เขาคุยก็ต้องคุยก็เพราะว่าหาทางออกเหมือนกันว่า
เพราะยังไงก็แล้วแต่เขามีการกรรมธิการที่จะเป็นเกี่ยวกับออนไลน์อยู่แล้ว
เขาเคยตามที่เสียโป้เคยไปเข้าไปในสภาได้ไหมล่ะ

ก็ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าไอ้คาซิโนออนไลน์มันคืออะไรยังไง
อย่าใช้คำว่าที่ปรึกษาดีกว่ามันไปให้ข้อมูล

ให้ข้อมูลก็ไม่ได้ให้เป็นที่ปรึกษา
เพราะว่าเข้าไปที่สภาปุ๊บหลังจากนั้นเข้าคุกเลย

คือว่ายังไงมันก็หยุดไม่อยู่อยู่แล้ว

สมมุติไปสักปลาจิน

ถ้าสมมุติด่านน้องคายเปิดอะ
ตอนนี้ที่เวียงจันทร์สร้างเป็นเบลเลอร์เลยนะ

ชายแดนที่จริงมันมีหมดอยู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติเราเปิดตามตะเข็บชายแดนเอ่ย
แต่มดดำพาผมข้ามไปฝั่งนู้นนะ อ่าฮะ

เหมือนย้อนกลับไปเชียงใหม่สักยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว

นะฮะนี่อยู่ดีชมนะฮะ

ตอนนี้คือเอาง่ายว่าเนื่องจากเดี๋ยวเนี่ย

อย่างที่บอกว่ารถไฟจากมาถึงวันนี้วันแรก
ขบวนแรกมาแล้วพระสวดรออยู่ที่ลาวแล้ว
คือรถไฟจากจีนมาเมื่อก่อนกว่าเราจะไปคุณหมิงกันยากไหมล่ะ

วันนี้ทุกวันสมมุติคุณปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องอะไร
เขาไปฟังคนหนึ่งเขาพูดไงว่าคนอาชีพในอนาคตที่จะรวยคืออะไรรู้ป่ะ

พวกเกษตรกรเพราะว่าการขนส่งมันเร็วขึ้น
เมื่อก่อนกว่าเราจะเอาขนส่งไปเมืองจีนกว่าจะอะไรไม่ต้องแล้ว

เขามีไงคุณแม่เพราะว่าเมื่อก่อนเราต้องผ่านพ่อค้าคนกลางถูกไหมคะ
เจ้าของสวนจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ตอนนี้เขามีนี่แล้วว่าระบบเทคโนโลยี
ทุกวันนี้ก็เอาตรงก็ยังได้รับผลกระทบคือจะไม่ได้มีเงินเท่ากับพ่อค้าคนกลางไง ตอนนี้ไม่ ผ่านเลย ใช่ โอ เคตัดตัดตรง กลางไป อ๋อ อ่า ทุกวันนี้แต่ถ้าคนนี้เราก็แค่รอว่าจากไทยอะ จะส่งไป
ทางลาวยังไงเพราะของไทยเราไม่มีรถไฟมารอรับ ถูกต้องป่ะ อ่าใช่ใช่ แล้วสถานีที่เคยจะมีไม่หายไป
สนิทฮะเออผมอยากรู้วันนั้นเขาไม่ทำอะไรเหรอชีวิตเขาไม่ทำอะไรเหรอ
นู่นนี่คนนู้นไปไปไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่

เหมือนมีบางคนพิธีกรมันก็นั่งจับผิดรายการกูทั้งวันเหมือนกัน

ผู้บรรลุทุกสิ่งทุก ผู้รู้ผู้เห็นผู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน

มดดำผู้เป็นคนนั่งสมาธิมดดำ
ค่อยเปิดแล้วเว้ย นั่งคิดวิเคราะห์ทุกอย่าง

ตอนเที่ยงบ่ายแม่ก็เปิดดูของเขาแล้วแม่ก็ชอบมาพูดตอนเย็น
วันนี้ฉันเห็นหนุ่มถามเรื่องนี้ฉันจะถามบ้าง

แต่ก็ไม่ได้ไปจับผิดอุ้ยหนุ่มทำอะไรไม่ใช่อย่างนั้นไง
วันนี้หนุ่มจะอะไรนะ วันนี้ผมร่วงอีก จะไม่ให้จับผิดได้ไง อยู่ดีๆเอาไอ้แจ็คขึ้นไปแล้วมันยืนเมา
อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย กูไม่ได้เมา ก็สตชก็จะเล่นเอาอะ เออ ก็ต้องโทรไปบอกเฮ้ยไม่ได้ ก็ผม อีบ้า ดูความเป็นห่วงคุณแม่
ไม่ได้เมาทานม็อกเทลพี่ม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์ เอ้าวันนี้เป็นไงครับยอดโควิดเนี่ยป่วยต่ำกว่า ห้าพัน เรา

คือกระทรวงสาธารณสุขเขารายงานเลยฮะว่าสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเป็น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ยตอนนี้ของประเทศไทยของเราก็ สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน
แต่ก็วันนี้ติด ห้าพัน เอ้ย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่กลับบ้านได้เนี่ย ห้าพันสี่ร้อย เราเริ่มกลับมาสนใจเกี่ยวกับเรื่อง
ญี่ปุ่นปิดแล้ว สิงคโปร์สั่งปิดแล้วฟิลิปปินส์กำลังจะปิดแล้วอือฮึ
ประเทศไทยของเราล่ะ จะต้องปิดประเทศอีกหรือเปล่า
ประเทศประเทศไทยเปิดแล้ว ประเทศไทยเปิดแล้ว
เขาปิดกัน คุณก็ต้องพูดให้มันถูก ไม่
ประเทศไทยของเราจะปิดไหม ก็ว่าของเราเปิดตั้งแต่หนึ่งหนึ่งพฤศจิกาแล้ว ปิดสิมด
จะปิดทำไมนายกเขาบอกเขาไม่ปิด ยังไม่ปิด

ว่ายังไม่ได้ข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อในประเทศไทย
ยังไม่มีเลยแต่เชื้อตัวเดิมเนี่ยเราก็ต้องระวัง
นายกก็เข้าใจดีว่าความเป็นอยู่ของประชาชนที่ต้องการอิสระ
ต้องการเดินทางต้องการความสนุกสนาน
แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันไม่ว่าโรคอะไรเนี่ยเราก็ต้านทานไม่ได้
จึงต้องขอร้องโดยเฉพาะการเข้ามารับวัคซีน
นายกบอกมา ขอให้เข้ามาฉีดวัคซีนกันเถอะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอ้าวผับบาคาราโอเกะ
เพราะสัญญาเขาตั้งแต่หนึ่งธันวาคมถูกต้องไหมผับบาคาราโอเกะเนี่ย
นายกเขาบอกเลยอาจขยับออกไปหน่อย อาจจะต้องขยับออกไปบ้าง
ซึ่งตนก็เห็นใจนะโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว
เพราะถือว่าเป็นที่สำคัญแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้
มันก็จะล้มเหลวทั้งหมดครับแล้วก็รัฐบาลจะกลายเป็น
รัฐบาลที่ไม่มีประสิทธิภาพ

โดยตนเนี่ยสั่งให้พิจารณาเรื่องการเยียวยา
กิจการเหล่านี้เป็นการชั่วคราวเรียบร้อยแล้ว
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากแอฟริกาหรือประเทศเสี่ยง
ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสองคน
ครับ ตามกลับมาได้รู้สึกสิบกว่าคนสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนใช่ฮะ
วันนี้เขาก็ถามนายกตามได้หรือยัง
ตามคนที่แบบว่าเดินทางมาจากประเทศเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยตามได้หรือยัง

คนอยู่ในพื้นที่ถ้ารู้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่อาจจะลำบากกันนิดหน่อยนะ
แต่เราอาจจะต้องมองสองทางทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจ
รวมถึงความปลอดภัย ครับ เนี่ยสองร้อยห้าสิบสองคนเพิ่งตามได้สิบเอ็ดคนน่ะ
สองร้อยสิบสองคนไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ สิงคโปร์เขาปิดเลยใช่ไหม ใช่ต้องต้องตามอยู่
ของเราก็ยืนยันว่าสองร้อยกว่าคนก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำเขาบอกเขาเช็คแล้ว
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำนะฮะแต่ที่เกาหลีที่เกาหลีก็น่าเป็นห่วง
แต่ยังไงไปไหนมาไหนออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากอนามัยไว้หน่อยนะครับ
แล้วก็แอลกอฮอลก็ล้างมือด้วยล้างมือบ่อย
อ่าฮะเกาหลีก็กลับมาติดรอบใหม่นี่ก็คือห้า ห้าพันกว่าคนในวันเดียว
คือยังไงสำคัญอย่างที่บอกไว้ของเราเองเนี่ยถอดหน้ากาก
เพราะว่าเราอยู่ในการควบคุมนะฮะก็คือทางฝั่งของตากล้อง
ก็จะใส่หน้ากากอนามัยหมดเลยมีเราแค่สี่คนที่ถอดหน้ากาก

ถ้าเกิดว่าเรามีกลิ่นปากอยู่ข้างใน
แล้วก็ใช้ซอล อ๋อ เข้มแต่ตีเข้มแต่ดีนะ เข้ม
ดีนะฮะแต่ทางห้องเท่าของโดมบอกเค็ม

หนุ่มเก่งเก่งเนอะจริงเก่งมาก

คือคือติดกลุ่มแล้วอะ

จริงนี่คือแบบ เงินเราเทียบเขาไม่ได้
เงินละหมื่นสองหมื่นก็ถ่ายแล้วใช่ไหมล่ะ

แก่ขนาดนี้แล้วจะไปถ่ายอะไรเยอะแยะ

นะครับมาถึงเรื่องราวของสาวคนหนึ่งดีกว่าฮะ
จะถ่ายคลิปเซ็กซี่ริมหาดครับ
แต่หักมุมฮาลั่นครับเมื่อไม่เป็นอย่างที่คิดอย่างพีคเลยทีเดียว
บริตนี่ฮะบริตนี่ซอนเดอร์ครับ
เหล่าบรรดาผู้หญิงเนี่ยจะออกมาแสดงพลังความมั่นใจ
โชว์ตัวเองในอริยบทต่างแต่จังหวะนั้นเองเนี่ย
ก็มีคลื่นซัดโถมใส่เธอเข้ามาครับ
โอ้โหหายไปเลยครับดูฮะตีรังกาเลย

จนเสียหลัก สงสาร
ดูฮะดูสิดูสิ ถูกต้องนะครับนี่ฮะ สงสารนางอะ
ขาชี้ฟ้าสองรอบครับ ดูดิโอ้โห สงสารนางอะ นี่ถ้าสำลักน้ำ
กลืนไปหลายอึกนะฮะ โอ้ดูฮะตกใจด้วยนะครับนี่ครับ
ยังซ้ำสองรอบ จากที่จะได้คลิปสวยๆ
กลายเป็นฮากระจายแม้คลิปวิดีโอดังกล่าวจะเป็นเพียง
ช่วงเวลาสั้นนะครับแต่ภายหลังเนี่ยเจ้าตัวก็นำมาโพสต์นะ
เนี่ยดูมากกว่า สิบจุดเก้า ล้านครั้ง แล้วก็กดถูกใจอีก หนึ่งจุดเก้า ล้านครั้ง
เป็นที่เรียบร้อยฮะ ถูกต้อง นะครับ นี่นะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

วันนี้เธอเห็นคลิปเข้มหัสวีหรือยัง

ที่บอกเบลล่ากับเวียเลิกกันจริงหรือเปล่า

เห็นแล้วเห็นคลิปเธอแล้ว ครับผม
แต่อยู่ดีอยู่ดีก็งานไปเข้าที่พลอยพัทรากรเนี่ยนะฮะ

ที่ทำให้เวียกับเบลล่าเนี่ยต้องเลิกลากัน
เนื่องจากดูสนิทสนมกับฝ่ายชายแบบเกินเกินเหตุเหรอ

เปิดเผยว่าตนก็ไม่ได้เป็นมือที่สาม
ความสัมพันธ์ของพี่เวียกับเบลล่านะ
ที่ออกมาพูดเพราะอยากจะปกป้องตัวเอง
ยอมรับว่าโดนถล่มถล่มหนักอยู่
แล้วก็ไม่แฮปปี้กับกระแสข่าวเลย
แต่ก็เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดหรือคอมเมนต์ต่าง
ยืนยันว่าไม่ได้สนิทสนมกับพี่เวียมากไปกว่าคนอื่นเลย
ซึ่งช่วงที่ไปถ่ายภาพยนตร์อยู่ต่างประเทศเนี่ย
เวลาทำกิจกรรมก็ไปเป็นกลุ่มนะฮะ

ส่วนประเด็นที่ลบรูปภาพออกล่ะ
ส่วนตัวเป็นคนที่เคลียร์รูปในไอจีตลอดอยู่แล้ว

เพราะไอจีเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน อืม

แต่พอวันหนึ่งมันเป็นประเด็นขึ้นมา
คนก็เลยหยิบยกหรือพยายามเชื่อมโยงยืนยัน

แต่น้องก็ออกมาปฏิเสธนะครับ
เฟกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ อือหือ ชัดเจนนะฮะหลักฐานหลุดโป๊ะครับ ปฏิเสธไม่ได้แล้วเพราะภาพชัด มาก
พระเอกช่องน้อยสีควงสาวคนใหม่เที่ยวทะเลฮะหลังจากคุณบอยปกรณ์ออกมา
บอกสื่อแบบแมนว่ากำลังตามจีบน้องเฟย์พรปวีนอยู่นะครับผม
นะซึ่งตอนนี้ดูเหมือนความสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ย
ล่าสุดมีคนตาดีแอบเห็นว่าหนุ่มบอยกับสาวเฟย์ครับ
ได้โพสต์คลิปแอบถ่ายทั้งคู่ขณะเดินอยู่ด้วยกันนะครับนะฮะ
พร้อมระบุแคปชั่นว่าทุกคนอะไรยังไง

ไปดูกรณีของคุณนิวเคลียร์กันบ้างนะคุณนิวเคลียร์เนี่ยก็ฟาดนะครับ
บอกข้อความเอ่อเหมือนกับประมาณเขียนว่าข้อความพวกชอบนินทาเธอ
เนี่ยนะฮะลงไปดูหน่อยนะครับคือนิวเคลียร์เนี่ยออกมาเปิดใจ
เคลียร์ทุกประเด็นที่คนสงสัยนะฮะทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องส่วนตัว
สำหรับคุณนิวเคลียร์นะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่ายังมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะ
เจ้าตัวเนี่ยออกมาฟาดเบาโดยนิวเคลียร์ก็โพสต์ภาพตัวเอง
แล้วก็ลูกชายพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าหากมีคนพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดี
นินทาคุณทั้งที่เขาไม่รู้จักคุณ จงอย่าได้รู้สึกแย่ อืม
แค่จำเอาไว้ว่าสุนัขมันจะเห่าเวลาที่มันไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอ
แถมมีไอคอนน้องหมาตบท้ายด้วย บอกงานนี้เนี่ยแฟนๆก็มากดไลค์เต็มไปหมดเลย
สุนัขมันจะเห่าเวลาที่มันไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอ
เมาส์นางว่านางมีแฟนใหม่นางไม่ได้มีแฟนใหม่แล้วบ้านนางที่ซื้อใหม่อะก็อยู่ติดกันหนึ่งนาทีเดินถึงอะเธอ
ใช่ใกล้ แค่แบบรั้วใช้คำว่ารั้วเดียวกันไม่ได้นะ

คือแต่เดินหากันได้หนึ่งนาที

หนูไม่เคยให้ใครซื้อให้นางก็บอกอย่างนี้เลย

นางก็มีตังค์นะนาง นางทำงานนางแบบ ขายสินค้านางอะ มีตังค์ไม่ นางขาย

นางก็บอกเลยว่าพี่หนูไม่มีใครซื้อบ้านให้หนูนะ
คนอะไปบอกไปเมาส์ว่า

นางบอกไม่ใช่แต่นางอะทำไงก็ได้ที่แบบให้ลูกอะ
ไม่รู้สึก ให้ลูกไม่รู้สึก อ่า

อยู่ติดกันเลยคือลูกสามารถวิ่งไปบ้าน

พ่อก็อยากจะนอนไหนก็นอนตรงนั้นอะไรอย่างนี้ไงถูกต้องนะครับ
ให้ลูกว่ารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ได้ไปไหน

ล่าสุดเพชรจ้าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ยังไม่ทราบสาเหตุที่ตัวเองเลิกกับน้องนิวเคลียร์

เลิกก็ไม่เห็นไม่เห็นเหมือนจะเลิกเลยเนอะ

ก็ยังดูแลหน้าที่พ่อแม่ได้ดี

นี่เบรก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

ตัวนิดหนึ่งจริง ตัวเล็ก เอวเอว ใช่นะ เอ๊ะตอนละละขอโทษนะล่าสุดนี้เขามีข่าวนี่ออกมาเหรอ
ไฟไหม้โรงงานกระดาษ อืม
บางบ่อสมุทรปราการเหรอ ฝากเช็คหน่อยสิ เนี่ยล่าสุดที่ส่งเข้ามาให้เนี่ย ใช่

น้องเอวแบบนางออกกำลังกายจนตัวเล็กนะดูดิ

อ่าฮะ ไหนฮะ ไหน โหหวาน

ตึกมันทำ อีตึกช่างแต่งหน้า
เธอก็ชอบเล่นอะไรบ้าๆบออย่างนี้ด้วยแหละ
เราจะต้องวันอายเนอะ

สมัยยี่สิบสามสิบมันไม่ค่อยอายหรอก
เลขสี่ขึ้นปุ๊บมันอายจริงนะ
อยู่ดีก็อายขึ้นมา ไปดูข่าวของคุณนิ้งหน่อย
นะฮะคุณนิ้งกรุษตรีแต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนชื่อแล้ว

อย่างผมจำไม่ได้ละแต่ก็ตามเธออยู่นะ ก็เป็นอีกหนึ่ง
นางเอกแสนสวยนะครับคุณนิ้งเนี่ยนะฮะก็โพสต์คลิป
ขณะที่เธอเองกำลังเป่าผมแล้วก็ระบุบอกว่าผมสั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ
แห้งไวดีจริงก็อยากไว้ผมยาวผมบ๊อบ
แล้วก็ย้อมผม สีเข้ม สีดำ แต่ พอเป็น โรคที่เกี่ยวกับเลือดเนี่ย มี ลำเลี่ยงถุงยาถุง บล็อกไป ย้อมผม
ก็ต้องทานยาเคมีบำบัด ทุกวัน เดี๋ยววันที่ สิบสี่ จะต้องกลับไปแต่ว่านี่เป็นโรคเลือด อะค่ะต้อง
มิตที่โรงพยาบาลทำบอลลูนเนี่ยนะฮะ ขยาย อืม นี่นี่ คือ ความ ในทุกคืนจะต้องกลับไปadmit
ลองฟังเธอหน่อยนะฮะ พยาบาล ทำบรรลุนขยาย
คุณตัวเองนะคะที่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาทุกวัน ขอบคุณสามีครอบครัวที่
ไม่ทิ้งกันตั้งแต่อยู่ ไอ ซี ยู จนทุกวันนี้ และที่สำคัญเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่ให้กับนิ้งบางท่านนะคะก็ภาวนาให้นิ้งแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงหายไวๆขอบคุณมากเลยนะคะ Mini heart นี่นะฮะ เป็นกำลังใจ ซึ่งเขาบอกว่าเขาไปอยู่ ไอ ซี ยู อะนอนติดเตียงเป็นปีๆอะ
ใช่นะฮะคือตอนที่คุณนิ้งเขาบอกว่าเขาทำเคมีบำบัดครั้งแรกเนี่ย
ก็มีโรคแทรกซ้อนขึ้นมานะครับต้องเข้า ไอ ซี ยู เกือบเดือนนอนติดเตียงเกือบปี
แต่ว่าช่วงนี้ร่างกายดีขึ้นมาแล้วนะฮะ ครับ
ก็ได้มีการฝึกต่างนานาบนเตียงทำกายภาพบำบัดนะฮะ
ให้เดินรอบเตียงจำความได้ว่ายืนก้าวแรกปวดร้าวปวดมาก
ปวดจนน้ำตาเนี่ยไหลเลยนะฮะแต่บอกตัวเองว่าต้องยืนให้ได้
ต้องเดินให้ได้ ถ้าเราไม่ยืนไม่เดินไม่อดทนพอ ฮะ
อาจจะไม่ได้เดินตลอดเลย โอ้โหแล้วเขาก็เดินได้เนอะ
เขาก็ทำได้ คือคือคุณนิ้งเนี่ยเป็นคนที่ น่ารักนะ เก่งมากครับ
ผมบอกเลยคนนี้นิสัยดีนิสัยดีมากใช่ใช่แล้วก็ผมเคย
น้ำในตา มีผมเล่นมีพี่นกฉัตรชัย แล้วก็มีคุณนิง อ่าฮะ
พี่อิทธิป่ะพี่ น้ำในตา อะไรนะ ใช่ของคุณอิทธิพรางกูล
ครับผม คือในเรื่องเนี่ยก็จะเหมือนแบบมีทั้งหมดสามเวอร์ชัน
เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่พี่นกชัดชัยอกหัก เวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่ผมอกหัก อืม
อีกเวอร์ชันหนึ่งก็เป็นเหมือนกับเวอร์ชันแบบรวมๆแล้วก็ให้คน ไปคิดเอาเองว่า อืม
ใครจะ นิ้งจะจะไปกับใครอยู่จะคบอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
เอ่อเขาเลยทำสามเวอร์ชั่นแล้วคุณนกชัดชัยก็ขับเครื่องบิน เอ่อ ฮะ
ผมอะขับรถเหมือนกับกระป๋องอะเออเหมือนกับเป็น วินเทจขับรถวินเทจ
ผมเป็นตัวแทนของคนที่แบบไม่ค่อยมีสตังค์อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่ารักผู้หญิง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณนิ้งก็เล่นเป็นผู้หญิงที่แบบก็รักผมมาตลอดอะไรเงี้ย
แต่ว่าพอไปเจอเจ้านายแล้วเจ้านายก็แสนดีอีก แล้วเจ้านายก็บอกว่าเออแบบอยากจะให้แบบ อ่าฮะ
ไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็เพศแบบว่า ด่าว่าเธอไม่ทำไมถึงทำแบบนี้
ทำไมถึงไปคบกับผู้ชายคนนั้นทำไมนี้ ไปต่อยหน้าเจ้านายเขาไปอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ อ่า
จน เรื่องหนึ่งก็คือคุณนิ้งก็เหมือนกับตัดใจจากเราไปอยู่กับเขาเลยดีกว่าเพราะว่า ผมควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่าง เงี้ย อ่า โอ เค
กับอีกอันหนึ่งคือคุณนิ้งก็เหมือนแบบยังไงก็ยังรักผมอยู่ไม่ได้เลือกที่จะไปอยู่กับเงิน อะไรอย่างเงี้ย

เราเสิร์ชหาดูนี่น่าจะมีอยู่นะพี่หนุ่ม
อยู่น้ำในตายังมีอยู่นะฮะ อืม โอเค
ไปก่อนไปสักนิดนึงโมโบเมลดา
หลังจากที่เขาเปิดตัวกับอเล็กซ์ธีรเดชเนาะ
ก็จะมีโมเมนต์แบบมุ้งมิ้งให้แฟนคลับเนี่ยได้ฟินกันตลอดเลย
ล่าสุดน้องโบเปิดเผยถึงกรณีที่มิคทองระยะคือมิคเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจี
แล้วก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เปรียบเทียบว่าใครหล่อกว่าใครเนี่ย
จนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยจริงแล้ว
มันก็ไปห้ามใครพูดอะไรเนี่ยหรือทำอะไรไม่ได้นะคะ
แต่อย่าไปเปรียบเทียบดีกว่าคนเรามันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหล่อก็ไม่เหมือนกัน
อยากให้คิดตรงนี้ด้วยคิดก่อนพิมพ์ดีก็ดีนะ

พรุ่งนี้หกโมงสี่สิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาก่อนครบทรงชาติเรากลับมาเจอกันฮะ
โอเคฮะแล้วก็สำหรับข่าวที่ไฟไหม้โรงงานกระดาษที่บางบ่อ
ตอนนี้ก็คือรู้สึกจะมีนะฮะมีเหตุการณ์อยู่
ตอนนี้กำลังแบบควบคุมสถานการณ์อยู่เนอะ
เดี๋ยวลองติดตามกับทางอุ๋ยคำนะฮะในไทยรัฐนิวโชว์

ให้เยอะ